ก็ได้รับผลกระทบที่แตกต่างกันออกไป
อย่างที่บุรีรำเขาก็บอกว่าได้รับผลกระทบ
ไม่ใช่เรื่องของน้ำท่วมอย่างเดียวเขาบอกว่าไอ้เข้มาครับ เอาดูไป น้ำที่นี่ก็ เชี่ยวเหมือนกันแล้วดู ดิ ค่ะหา ไหน อะ วาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ลูกเข้ใช่ไหม ลูกเข้ครับลูกเข้จริงๆครับบางคนบอกไอ้ตุ๊กแกเปล่า ดูตา มอง ดูสิตา ไม่ดูได้ไง หรอ เออ เอออย่ามองตาได้ไหม อย่า มันมันไม่ค่อยเหมือน จระเข้เท่าไหร่ อ่ามันยังเป็นลูกอยู่เขาบอกว่า
เนี่ยที่เห็นที่เจอเนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกในพื้นที่บริเวณ
บริเวณนาข้าวต่างๆเขาบอกว่าเจอลูกเข้ ลูกจระเข้ หลายตัวแล้ว เป็นสิบตัวได้อะเขาว่าอย่างนั้นนะ อืม
ไปถามคนในพื้นที่อย่างนางสะเอียนพหลรำนะครับอายุเจ็ดสิบสองปีบ้านเลขที่แปดสิบแปดหมู่สามบ้านภูสุขบอกว่าช่วงนี้หน้าน้ำหลาก
ตัวเธอกับลูกชายก็นำผ้าแยงสีเขียวมาทำเป็นโต่งดักปลา ลักษณะมันจะเหมือนเหมือนกับไซนั่นแหละไอ้ไซ ดักปลานะเอาไปวางเอาไว้ที่ลำห้วยละหาร อืม ค่ะ
ไอตอนเช้าก็ ไปดูเจอตัวเนี่ยโอ้โห ลูกจระเข้ แต่ถ้าดูไกลๆอะน้องใบตอง มองระยะงี้ คุณเอาจิ้งจกมามา มาใส่น้ำทำไมวายตัวมันเท่า จิ้งจกเลย เออ
มันเหมือนตุ๊กแกเหมือนกัน เหมือนจิ้งจกตุ๊กแกถูกไหม โอ้โหมันดูด้วยดูนะเห็นไหม คือเอาจริงอะแยกไม่ออกอันไหนตุ๊กแกจิ้งจกจระเข้แล้วอะ นั่นน่ะสิแต่ตัวมันเล็กอยู่อย่างเงี้ย จิ๋วอยู่
แต่คำถามคือมันมีตัวเดียวจริงใช่ไหม ไม่ได้มีตัวเดียวน้องใบตองเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เคยจับลูกจระเข้แบบนี้ได้แล้วเป็นสิบตัวในพื้นที่ตรงนี้
เป็นสิบตัว โอ้มันเยอะอย่างนั้นเลยนะครับ ชาวบ้าน เออนั่นไงเล่าแล้วยิ่งตอนที่เขาไปเอาไอ้ ไอ้โต่งดักปลาขึ้นตอนแรกน่ะเจ้าของโต่งดักปลาเขาตกใจเพราะตอนแรกเขาเจองู ป่านนี้มันโตแล้วมั้ง
เจองูด้วยแล้วไปบอกให้ชาวบ้านที่มีความรู้ช่วยเอางูออกไปก่อนแล้วสักพักก็เอาโต่งขึ้นมาได้จริงๆ แต่พอ เอาโต่งขึ้นมาไม่ได้เจอแค่ปลาเจอลูกจระเข้เข้าไปอีกแล้วก็เจอ
หนีงูเจอจระเข้อีก โอ้ โอ้โหสุดจริงๆ เป็นผมผมทิ้งไอ้โต่งดักปลาหรือไซดักปลาไปแล้ว
คุณทิ้งบ้านด้วยแหละเอาจริงๆ คุณไม่ได้ทิ้งแค่โต่งดักปลาหรอก
เพราะว่าจราเข้ที่ชาวนาที่อำเภอห้วยราชเขาพบเนี่ยเขา
รวมๆเจ้าตัวนี้ด้วยก็เกือบสิบตัว ถ้านับจำนวนจริงๆก็เกือบเกือบประมาณสักเก้าตัวได้แต่ผมว่าน่าจะมีสักสิบน่าจะมีเยอะกว่านั้นถ้า เจอ ลูกจระเข้เยอะขนาดนี้เพราะฉะนั้นก็ ฝากไปยังเจ้าหน้าที่เนาะที่เขามีความชำนาญเรื่องของการดูพวกสัตว์เลื้อย ว้าย ทำไม อะ
คลานแบบนี้โดยเฉพาะจระเข้ดูหน่อยในพื้นที่ แบบนั้น มันหลุดมายังไงหรือว่าในพื้นที่ตรงเนี้ย มันมาจากไหนอะคุณ
มันมีการวางไข่ลงแล้วหรือไม่ เขามีลูกจระเข้ อย่างเงี้ย แปลว่ามันอาจจะมีตัวแม่ไง
เออแถวนั้นมันมี ตัวแม่หรือไม่ใช่ไหมถ้ามันไม่มีตัวแม่มันจะมีไข่เหรอ?
นั่นน่ะไง มันอาจจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือมันหลุดมาจากฟาร์มจระเข้ในบริเวณพื้นที่ใกล้เคียง
คือไข่ไหลตามน้ำอย่างเงี้ยเหรอ ไม่เคยอะ คุณได้เคยได้ยินไข่ไหลไหมล่ะ
คือดิฉันคิดว่าตัวแม่น่าจะหลุดออกมาระหว่างไข่ เออไม่เคยเห็นว่าไข่มันจะกุ๊กกุ๊กกุ๊กกุ๊กตามน้ำออกมาได้
มันไหลได้เจอน้ำเชี่ยวไข่มันก็ไหลตามตามน้ำ ใช่ น่ากลัวเหมือนกันเนาะ ไม่ใช่จระเข้นะคุณนะ